วันนี้มีความคืบหน้าค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ
หน้าผับดังที่จังหวัดระนอง คือมีกลุ่มผู้ชายกลุ่มหนึ่งเนี่ยเกือบสิบคน ครับ
ผับเลิกไม่ยอมกลับจอดรถอยู่หน้าผับมีรถเก๋งสีดำคันหนึ่ง
รถกระบะสีขาวคันหนึ่งไอ้รถเก๋งสีดำเนี่ยเปิดเพลงดังเลยครับ
เสียงดังมากเลยค่ะเนี่ยเป็นภาพจาก กล้องวงจรปิดเป็นภาพไกลแบบนี้ต้อง
ภาพแรกที่เราได้มาเปิดเพลงเสียงดังมีคนไปเตือนก็โอ้โห
คนจากรถกระบะ ก็กราด ยิงเป็นสิบสิบนัดพอ มีผู้ชายเสื้อดำคนนึง นี่ เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้วโอเค
เขาเดินไปเตือนเดินไปคุย ผู้ชายเดินมาจากรถกระบะถือ ปืนมาเลยครับ ถ่ายเป็นวิดีโอเลย
แล้วก็ไปเจาะที่หัว เหมือนกับว่าตอนที่กราดยิงเสื้อดำ
ก็จะมาห้ามว่าอย่าไปยิงใช่ แล้วอีกไอ้คนที่เอาปืนจ่อหัวเนี่ยไม่ยิง
อีกคนนึงอะในกลุ่มเดียวกันเดินมายิงเลยอะ แต่ภาพที่เผยแพร่ตอนแรกเนี่ย
มันไม่ค่อยชัด ใช่แต่มันมีอีกมุมหนึ่งที่ชัดมากเหรอฮะ
ได้ภาพใหม่มานะคะที่มันเห็นชัดเลยแหละว่าใครเป็นคนยิง
เนี่ยเดี๋ยวลองดูนะคะ นี่จังหวะนี้ค่ะคือมันเห็นภาพชัดเลย
ครับเดี๋ยวลองดูนะคะนี่ เสื้อน้ำเงินนี่คือคนกราดยิงเขาอยู่
ใช่แล้วก็ไปจ่อไปจ่อจ่อคนเสื้อดำนี่นี่ ค่ะ เสื้อดำนี่มาห้าม
แต่คนน้ำเงินไม่ได้ยิงเสื้อน้ำเงินไม่ได้ยิง
มีอีกคนนึงถือปืนมา ก็คือคนหมวกขาวที่เดินอ้อมไปเนี่ย ใช่
ยิงแล้วเขาก็เนี่ยกองอยู่กับพื้นเนี่ยค่ะริมฟุตบาท อืม
ตอนแรกเจ็บหนักนะคะส่งโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิต ครับ
เนี่ยค่ะพอเห็นภาพนี้แล้วเนี่ยตำรวจบอกว่าโอ้โห
หลักฐานมันชัดน่ะมันเห็นหน้าชัดน่ะ
ก็รวบรวมหลักฐานขอสารอนุมัติออกหมายจับเบื้องต้นสองคนแล้วนะคะ ครับ
นายเกรียงศักดิ์ธีรชัยอายุ สามสิบห้า ปี นายภูมิพันธ์ชาติประนอบชัยอายุ สี่สิบแปด ปี
นายเกรียงศักดิ์คือคนที่ใช้ปืนจ่อหัวผู้เสียชีวิตนะคะ ครับ
นายภูมิพันธ์คือคนที่เอาปืนไปยิงเลยค่ะ
ผู้เสียชีวิตคือนายเทพฤทธิแซ่อ๋องอายุ สามสิบห้า ปี
เสียชีวิตอยู่หน้าผับที่อำเภอเมืองจังหวัดระนองเนี่ยค่ะ
ซึ่งตอนที่เขาไปห้ามเหมือนกับมือขวาเขาก็ล้วงกระเป๋าแต่ก็ไม่รู้มีอะไรข้างใน
เขาก็ไม่ได้ชักออกมาไม่ได้หยิบออกมา
เนี่ย ทางพลตำรวจตรีดำรัฐวิริยกุลรองผู้บังคับการตำรวจภูธรภาคแปด
ก็มาประชุมชุดคลี่คลายคดีนะคะ

พลตำรวจรีหัสชัยเรืองมาลัย
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดระนอง
ก็ประชุมพร้อมกับชุดสืบสวนทั้งห้าอำเภอ

ก็สั่งการไปให้มาร่วมกันคลี่คลายคดีนี้
ตำรวจบอกว่าได้เบาะแสกลุ่มคนร้ายเพิ่มเติมแล้วค่ะ

แต่ไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็คดีนี้คืบหน้าไปเยอะเลยนะคะ
ฟังเสียงรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดระนองค่ะ
คดีนี้นะครับในการนอกจากออกหมายจับผู้ต้องหาสองคนแล้วที่จะรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมนะครับในที่เกิดเหตุนะครับ ก็ ถ้ามีหลักฐานก็อาจจะออกหมายจับเพิ่มเติมนะครับ
ส่วนการติดตามจับกลุ่มก็ได้จัดชุดนะครับ
ซึ่ง ท่านรองผู้จัดการนะครับ
ก็ได้ประสานข้อมูลเพื่อจะให้ ทีมสืบสวนของภาคนะครับ

ได้ช่วยติดตามจับกลุ่มผู้ต้องหาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เชื่อว่าคดีนี้นะครับก็มีความคืบหน้าไปมาก
แล้วก็จะทำการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานให้มีความรัดกุมมากที่สุดครับ
ทีนี้ที่เรารายงานข่าวไปตั้งแต่ต้นที่เห็นคลิปคลิปแรก

ก็บอกว่ากลุ่มผู้ชายที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นกลุ่มนักมวย
ค่ายดังเมืองพัทยาชื่อว่าค่ายมวยทัพยายิม

เราก็เลยไปคุยกับที่ค่ายมวย

เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยหนึ่งในผู้ก่อเหตุ
เป็นเหมือนกับลูกน้องเก่าของค่ายมวย
เป็นลูกน้องเก่าของค่ายมวยแล้วก็เคยเป็นเทรนเนอร์ ให้กับ ค่ายมวย นี้ แต่ ไม่ใช่พี่ แน่นอน
เป็นลูกน้องเก่าของเจ้าของค่ายมวย
นายนัทพลยกเจริญเป็นรองหัวหน้าค่ายมวย

เขาบอกว่าแล้วหนึ่งในคนก่อเหตุเนี่ย
ไปยืมรถกระบะสี่ประตู
เป็นของรองหัวหน้าค่ายมวยคนนี้ค่ะ
ไปบอกว่าจะกลับไปทำธุระที่บ้านที่ระนอง

เห็นว่าเป็นลูกน้องของหัวหน้าค่าย
แต่ยืนยันบอกว่ากลุ่มคนที่ก่อเหตุ

ปกติทางค่ายก็ส่งเสื้อไปขาย

ตอนนี้เนี่ยนักมวยในค่ายก็ไม่เป็นอันซ้อมมวย

ว่าเขาเป็นคนโอ้ยคนในค่ายมวยไปก่อเหตุอะไรแบบนี้
แล้วก็ในโลกโซเชียลมีการลงรูป
ณัฐพลรองหัวหน้าค่ายมวยด้วยอะว่าเป็นคนก่อเหตุนะเป็นคนไปยิงอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเขาไม่เกี่ยว แล้วก็ไม่อยากจะตอบโต้อะไรก็ว่ากันไปตามกฎหมายนะคะ ครับ อ่าอ่าเขาก็ฝากชี้แจงมาว่าอย่างนี้ ครับ ใช่ค่ะ